คนนี้ยายแคล้วค่ะอายุแปดสิบห้าปี
โดนเพื่อนบ้านหลอกให้ย้ายบัญชีแล้วหลอกกดเงินห้าล้านห้าแสนบาท
ยายแคล้วแกบอกเหมือนกันยายก็อยากตายแล้วเนี่ยตอนนี้ยายไม่อยากมีชีวิตอยู่เลยอะ
คุณยายแคล้วนะคะวัยแปดสิบห้าปีเป็นชาวอำเภอบ้านหมอจังหวัดสระบุรีค่ะ
เล่าบอกว่าถูกเพื่อนบ้านมาตีสนิท
แล้วหลอกให้ย้ายสมุดบัญชีเงินฝาก
คือแกมีบัญชีเงินฝากธนาคารออมสินสาขาอำเภอบ้านหมอไง
คนร้ายเพื่อนบ้านเนี่ยบอกว่าโอ้ยยายย้ายไปอยู่นี่ดีกว่า
ย้ายไปที่สาขาอำเภอพระพุทธบาทดีกว่า
คือเอาจริงย้ายบัญชีที่ว่ามันก็คือเปิดบัญชีใหม่อีกสาขาหนึ่งอะเนาะ
แกบอกว่าบัญชีเก่าแกมีเงินเก็บอยู่ห้าแสนบาท
คุณยายขายที่ได้ค่ะ

แกก็เลยฝากเงินเข้าไปอีกรวมของเก่าด้วยเป็นห้าล้านห้าแสนบาท
ผ่านไปพักนึงแล้วนะหลานสะพ้ายมาขอแบบยายขอยืมเงินหมื่นนึงได้ไหม
บอกเออเออได้สิไปไปเดี๋ยวไปกดตังค์ที่ธนาคารไปเบิกตังค์ที่ธนาคารกันนะ
ยายว่าไงรู้ไหมคะ เพื่อนบ้านยังไม่คืนเลย เออ ว่าไงฮะ อ้าว แปลก
แปลกใจเลยนะถ้าเกิดได้ยินแบบนี้เนี่ยแล้วทำไมไปอยู่กับเพื่อนบ้านอะ
นี่ไง ไปถึงธนาคารปุ๊บจากที่เดินไปยายแทบจะคลานกลับเลยค่ะ
เข่าซุดลงไปเลยเพราะว่าเจ้าหน้าที่บอกว่ายายยอดเงินห้าล้านห้าแสนบาทของยายอะ
ถูกถอนไปตั้งแต่วันที่ยายเอาเงินมาฝากช่วงกรกฎาคมปีที่แล้วแล้วนะ
หลานสะใภ้ได้ยินแบบนั้นโอ้ยเห็นยายเข่าทรุดรีบพายายไปแจ้งความที่สภพระพุทธบาทแล้วก็สภบ้านหมอเลยนะคะ

แจ้งความแล้วจับเพื่อนบ้านได้ด้วยนะ จับเพื่อนบ้านได้แล้วนะคะเมื่อ สิบสาม กรกฎาคมปี หกหก ค่ะ
เพื่อนบ้านถูกจับเข้าคุก สี่สิบห้า วัน สี่สิบห้า วันแล้วก็ถูกปล่อยตัวออกมาค่ะ สี่สิบห้า วัน
แล้วปล่อยตัวออกมาเสร็จมันมาขู่ยายแคล้วเลยบอกว่าถ้าเอาเรื่องนี้ไปบอกใครนะจะฆ่าให้ตายเลย
นี่ถ้ามีใครถามว่าเงินหายไปไหนก็บอกเข้าไปสิว่าฝังดินเอาไว้
ทุกวันนี้ยายแคล้วแกบอกแกเครียดมากแกอยากตายเลยอะ

หมื่น แล้วก็ บอกว่าไม่มีแล้วก็กูไปประบาทเถอะกระตังอยู่โน่นก็พาไปแล้วก็ไปก็ไป

คือแล้ว ยายยายถึงรู้ใช่ไหม อ๋อไปเช็ค

เยอะมากนะคะ จริงๆ ถ้าทางธนาคารมีมาตรการอะไรช่วยเหลือได้
ให้พ่อแม่เหมือนกับว่าเข้าถึงได้จำกัดได้
อย่างนี้ถ้าเกิดสมมุติว่าคนแบบผู้สูงวัยคุณตาคุณยายผู้เท่าผู้แก่
เปิดบัญชีอะไรอย่างเงี้ยคือมันต้องมีการแจ้งเตือนไปยังลูกหลานอะไรอย่างนี้ดีไหม

จะได้ช่วยกันดูช่วยกันระวังนะครับ อืม